ภาพอากาศกันบ้างนะครับเพราะทำให้เกิดเหตุการณ์
ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่
ให้คุณผู้ชมไปดูที่นครราชศรีมากันก่อน
น้ำเนี่ยเซาะทางจนขาดนะฮะแล้วก็ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปได้ส่วนที่อำเภอวังน้ำเขียวเนี่ย
กู้ภัยพยายามที่จะลากรถกระบะ
เพราะกำลังถูกน้ำปาดซัดนะฮะ
นี่ครับเป็นคลิปเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
ยกมาดึง
รถยกก็หกล้อก็ได้พี่พี่ไปเยี่ยม

เดี๋ยวจะเดิน

ยยักษ์ททหารแปดสองสามสามนครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
คันนี้ถูกน้ำป่าพัดเกือบตกสะพานแล้วนะคุณนะ
แล้วก็มีนายสมภารหินหายอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนขับ
ทีนี้ทีมกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดไทยสามัคคี
ที่พยายามที่จะเข้าไปวางแผนในการที่จะช่วยเหลือนะครับ
เพราะจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่ได้รับแจ้งว่ารถกระบะคันนี้
ถูกน้ำป่าพัดที่สะพานบ้านคลองกลาง
ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

แต่ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคุณนะ
กู้ภัยได้ทำการผูกรถที่ช่วงท้ายกระบะกับต้นมะพร้าว
เพื่อรอรอรถยกมาลากขึ้นจากตัวสะพาน
จากนั้นคือ ได้มีการยก จนทำการลากได้สำเร็จนะครับ
ก่อนหน้านี้ช่วงเย็นมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับ
แล้วก็พัดรถกระบะคันนี้ตกลงไปบริเวณคลองสะพานบ้านคลองกลาง
หลังเกิดเหตุคุณคือคนขับหนีตายออกมาจากรถได้นะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งกู้รถออกมาอีก
เหตุการณ์นี้ก็ยังโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
เอาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะก็มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ส่วนหนึ่งที่ชาว บ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ ค่ะ
น้ำซ้อจนถนนขาดเลย
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดซ้ำรอยนะคุณ

แน่นอนครับสาเหตุมาจากฝนตกหนักบริเวณนี้นะครับ
บริเวณลำน้ำลำเชียงไกรที่บ้านดอนมะยมหมู่เก้า
ผู้สิทธิ์ของเราก็เดินทางไปตรวจสอบคุณ

ทางตรงนี้มันเป็นเหมือนกับทางดินไหมคุณสืบสกุล
ซึ่งมันเป็นทางดินที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรไปมา
มันตัดผ่านลำน้ำลำเชียงไกรตรงนี้ค่ะ
แต่ดูสิมันขาดแล้วกระแสน้ำมันพัดแบบนี้แล้วอะค่ะ
จริงถนนก็ไปขวางทางน้ำตรงนี้เหมือนกัน
แต่ว่าทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นประจำ
หน่วยงานที่สร้างถนนแล้วก็วางแผนในการสร้างตรงนี้
ก็ต้องดูนะดูเรื่องของเส้นทางน้ำ
งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากนะครับ

ก็เห็นกระแสน้ำพัดจนถนนขาดพังเสียหายนะครับ
ความกว้างของถนนที่พังเสียหายไปคือกว้าง สิบห้า เมตรนะฮะ

แล้วก็พบเศษซากท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ถนนนะคุณนะ
มันก็ถูกกระแสน้ำพัดพังจนเสียหายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ท่อน้ำปลาปลาที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภค

ขาดเสียหายตอนนี้ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้นะครับ
เหตุการณ์นี้มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ไม่สามารถสัญจร ตรงถนนที่ถูกตัดขาดได้

แต่สัญจรทางเรือก็ต้องระวังด้วยคุณ

แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างใน

นำถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะ
แจกให้ตามชาวบ้านนะครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อน
ชาวบ้านเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือออกมา

หรือว่าเส้นทางอ้อมตรงอื่นที่ให้ชาวบ้านเขาได้ใช้นะ

กลายเป็นพอถนนทางดินถูกตัดขาดแบบนี้นี่
สิ่งจะออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ส่วนที่จังหวัดตากได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน

ก็เข้าสำรวจบ้านเด่นวัวน้ำทิพย์
หมู่ที่สิบสองตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้า
หลังจากน้ำป่าเอ่อล้นคลองม่วง
แล้วก็ไหลเข้าท่วมถนนซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักนะครับ
ส่วนพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอด

ทำให้เกิดน้ำหลาก ล้นลงมาจากคลองสาธารณะเอ่อล้นท่วมถนนและชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับทั้งใน
แม่ปะด้วยนะฮะแล้วก็มวลน้ำดังกล่าวเนี่ยก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเมยซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
อันนี้ชาวบ้านก็ภาวนาอยู่นะฮะ

แต่ทีนี้ต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ารายงานของกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ
ยังคงเตือนมาว่าร่องมรสุมเนี่ย
พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานด้วยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้
อันดามันแล้วก็อ่าวไทยแล้วก็มีกำลังแรงด้วย
เหนืออีสานฝนจะตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ยังเยอะอยู่นะ เกือบทั่วทุกจังหวัดของภาคเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ภาคกลางฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะฮะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แล้วก็คลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรงนะครับ
กรุงเทพมหานครฝนตกทั่วฟ้าเลยฮะทั่วกรุงนะฮะ
เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเขาบอกว่าตอนนี้
กรุงเทพนครมีจุดน้ำท่วมขังอยู่ สิบเก้า จุด
แล้วก็วัดปริมาณฝนที่ตกหนักในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่กรุงเทพ
ได้ที่บริเวณเขตหนองจอก หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า มิลลิเมตร
คลองสามเศษเขตดุสิต๑๑๗จุดห้ามิลลิเมตร
แล้วก็ที่เขตจตุจักรนะฮะ หนึ่งร้อยสองจุดห้า มิลลิเมตร

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็รายงานเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาได้นะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่ช่วงกลางคืนฝนตกลงมาหนักตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะ